คุณผู้ชมไปดูการไปขุดพบรูปปั้นแกะสลักพระพิคเนต
อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี

ค่อนข้างที่จะอาจจะมีเสียหายบ้าง
แต่ว่าก็รูปร่างต่างยังคงอยู่
สมบูรณ์มากสมบูรณ์มากแล้วก็ค่อนข้างจะมีมนต์ขลังพอสมควร
เขาไปขุดพบในไร่อ้อยของชาวบ้านที่อำเภอระหารทรายที่จังหวัดบุรีรำ

เป็นรูปสลักพระพิคเนตที่สร้างจากก้อนหินขนาดใหญ่
เหมือนเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ค่อยแกะ
แกะสลักให้เป็นรูปปั้นของขององค์ท่านพระพิคเนธนะฮะ
ความสูงสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร

ถูกขุดพบในไร่อ้อยของนางสงบพรมศรีอายุห้าสิบหกปี
ในพื้นที่ตำบลตาจงอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำครับ
นางสงบบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกชายคนกลางเนี่ยคือนายจักรพันธ์เนี่ย
ขับรถแทรคเตอร์ถ่ายดินในไร่อ้อย
เนื้อที่ยี่สิบไร่ก็เตรียมที่จะปลูกอ้อยครับ
แต่ระหว่างที่กำลังดำเนินงานอยู่เนี่ย
เพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์ในการปั่นหน้าดินใช่ไหมไปถึง
จุดหนึ่งเอ๊ะทำไมมันสะดุดของแข็งมันกึกมันปั่นไม่ได้
ก็เลยลงจากรถไปดูเห็นเหมือนเป็นหินก้อนใหญ่อยู่ในดิน
ก็พยายามยกขึ้นมายกไม่ไหวครับ
พอคุยดูมันใหญ่เกินไปจะยกได้
ลูกชายก็เลยไหว้แล้วกันอธิษฐาน
ขอพรขอให้ยกก้อนหินขึ้นแล้วกัน
คือนึกสภาพถ้าสมมุติเป็นก้อนดินเนี่ยความหนาแน่นมันก็จะไม่เยอะ
มันก็มันก็ตักขึ้นได้มันเอาขึ้นได้แต่เนี่ยเป็นก้อนหิน
ยกมือท่วมหัวขอเจ้าทงเจ้าที่นะขอให้ยกแล้วกัน

ยกขึ้นได้เลยทั้งที่มันผ่านกันไม่กี่นาที

ลูกชายยกขึ้นมาได้คนเดียวครับ

แล้วพอเอ๊ะเพ่งดูไปดูมาเอ๊ะมันไม่ใช่ก้อนหินนี่นะ
ทำไมมันมีแบบแขนมีฐานคล้ายกับองค์พระ
พอทำความสะอาดดูอ๋อเป็นรูปสลักพระพิคเนธครับ
เป็นหินแก่สลักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ยังมีรอบอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ก็ถือว่าโอ้โหเป็นความเป็นสิริมงคล
ก็เลยเอากันขึ้นมาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยทำพิธงพิธีไหว้กันไปนะฮะ
นางสงบก็บอกว่าทางสำนักศิลปากรที่สิบสองนครราชศรีมา
มีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วสันนิษฐานว่า
เป็นรูปสลักพระพิคเนธองค์นี้อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี
นานมาก เบื้องต้น จากกรมศิลปากรนะอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะ
เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้
สมัยก่อนมันเป็นเมืองโบราณครับ เป็นเมืองโบราณสมัยก่อน ค่ะ
เพราะมีการขุดพบวัตถุโบราณแล้วหลายครั้ง
ตรงนี้เคยมีการเคยขุดพบศิวลึงพร้อมฐานเมื่อหกเจ็ดปีก่อนด้วย
เบื้องต้นนางสงบเองก็เลยขออนุญาตเจ้าหน้าที่เก็บรักษารูปสลักพระพิคเนตอันนี้องค์นี้ไว้
ให้ชาวบ้านได้ไหว้สักการะกันสักหนึ่งสัปดาห์ก่อน
ก่อนจะส่งมอบให้กับเป็นของแผ่นดินต่อไป
เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์เนอะ
มันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาต่อไปได้
ถ้านับย้อนไปเนี่ยนะคะพื้นที่นี้ อืม
ยุคขอมใช่ไหมมันมีของอะไรแบบนี้อยู่
ศิลปะมีกลิ่นอายขอมอยู่เหมือนกัน
พันปีอะคุณเราขนลุกเหมือนกันนะ